แล้วสถานะจะขึ้นอย่างใดอย่างหนึ่งก็แล้วแต่เนี่ย
คือผอพอจะมีขีดเส้นไว้ได้ไหมคะว่า
ถ้าไม่คืบหน้าภายในวันที่เท่าไหร่ของเดือนไหน

หรือให้รอจนถึงสักเมื่อไหร่ถึงจะชัดเจน
คือมีคนร้อนใจเยอะค่ะท่าน

วันนี้เป็นวันที่ครบหนึ่งเดือนของการลงทะเบียน
นะครับถ้าท่านจำได้ก็คือ ยี่สิบแปด มีนาคมก็เปิดให้ลงทะเบียนนะครับ
วันนี้ ยี่สิบแปด เมษายนครบหนึ่งเดือนพอดีนะครับ
เราคัดกรองคนที่ผ่านเกณฑ์มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาแล้วเนี่ยนะครับ
ล้านหกแสนคนนะครับที่ผ่านเกณฑ์นะครับ
ใน แปด ล้านคนจะได้รับเงินภายในวันที่ สามสิบ เมษายน

ที่เหลืออีกสองล้านหกแสนคนจะได้รับเงิน
ในสัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาคมครับ
คืออันนี้เรานับเฉพาะคนที่เริ่มต้น

ยังไม่ได้มีอะไรซ้ำอะไรทบทวนถูกไหมคะ

คือกลุ่มที่เป็นสีเขียวมาตั้งแต่ต้นนะครับ ผ่านเกณฑ์เลยมีแค่สี่ล้านสองแสนคน
ที่เพิ่มเติมมาอีกประมาณหกล้านคนเศษ
ก็เป็นกลุ่มที่เคยขอข้อมูลเพิ่มเติมและท่านให้ข้อมูลเพิ่มเติมมาแล้ว
นะครับถ้าท่านก็ผ่านเกณฑ์นะครับอันนั้นส่วนใหญ่
นะครับแล้วก็กลุ่มที่ท่านไม่ผ่านเกณฑ์และท่านขอทบทวนสิทธิ์
นะครับ แล้วก็มีการตรวจสอบในพื้นที่ก็ดี หรือว่าตรวจสอบผ่านฐานข้อมูลก็ดีนะ
และท่านได้กลายมาเป็นผู้ผ่านเกณฑ์ครับอันนี้คือจะรวมอยู่ในสิบล้านหกแสนคนทั้งหมดครับ
เอ่อเพราะฉะนั้นภายในสัปดาห์แรกของพฤษภาคมคนที่ได้จะต้องได้เงินทั้งหมดในรอบแรกถูกไหมคะ

เพราะฉะนั้น ห้าพัน เนี่ยถ้าใครได้ จะได้ภายในสัปดาห์แรกของพฤษภาคม
ก็คือ แปด ล้านคนจะได้ภายในสิ้นเดือนนี้คืออีก สอง วันข้างหน้านะครับ
ล้านคนต้องได้แล้วนะครับ และที่เหลืออีกสองล้านหกแสนคนนะครับ
ก็จะได้ภายในสัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาคมครับ
ค่ะซึ่งอันนี้รวมทั้งคนคือรวมสองกลุ่มนะคะ
คือคนที่ลงทะเบียนรอบแรกตามปกตินะคะ
แล้วก็คนที่กดทบทวนสิทธิ์ตัวเองหลังจากถูกปฏิเสธเรื่องอาชีพถูกไหมคะ
ถูกครับให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยก็ได้นะครับ
ทีนี้ค่ะที่เราเคยถามผอเอาไว้ค่ะ
สำหรับคนที่ไปกดยกเลิกของตัวเอง
คือเข้าใจว่ากดยกเลิกคือเดี๋ยวเข้าไปเขียนใหม่ดีกว่ามันงง

คือปุ่มนี้จะเพิ่มให้กับคนที่ดันไปกดยกเลิก
ในระบบยังไงคะ

จะมีฟีเจอร์ใหม่ในปุ่มที่เรียกว่าทบทวนสิทธิ์นะครับ

แล้วขอทบทวนสิทธิ์นะครับ
แต่วันนี้เราจะเพิ่มฟีเจอร์เข้าไปว่าท่านที่ไปกดยกเลิกการลงทะเบียนโดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะครับ
ท่านก็มากดเข้ามาที่ทบทวนสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาเป็นต้นไปครับ

แต่ว่าเดี๋ยวข้างในพอเข้าไปเดี๋ยวจะมีให้กรอกเองอย่างนี้นะคะ ค่ะแล้วก็ในส่วนของกลุ่ม ถูกต้องครับ
คนที่ ถ้า
เรื่องของเงินที่จะโอนเข้าธนาคารนี้ทำไมมันยากจัง
ทำไมกรอกหลายทีแล้วถูกปฏิเสธบัตรประชาชนของตัวเอง

ไม่ได้ถามว่าจะเข้าปุ่มไหนนะคะแต่จะถามว่าคือคนที่
คำถามแบบว่าปลีกย่อยของตัวเองเช่นมันโชว์ขึ้นมาในโทรศัพท์แบบนี้ค่ะ
ก็คือกระทรวงการคลังกับกรุงไทยแค่นี้ถูกไหมคะ
ถูกครับแล้วก็มีรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมอยู่ในเว็บไซต์
เราไม่ทิ้งกัน ดอทคอม นะครับที่ท่านเข้าไปลงทะเบียน
จะมีคำถามที่พบบ่อยนะครับ มีคำตอบมีคำอธิบาย

ทีนี้เรียนถามเผื่อเพราะว่าก็มีบ้างบางคนที่รู้สึกว่า
เรียนเข้าใจนะคะที่ทางผอบอกก็คือว่า
มันมีข้อมูลบางอย่างที่คนถามซ้ำๆกันเหมือนเหมือนกันอยู่หลายหลายเรื่องนะคะ
แต่ทีนี้บางคนไม่แน่ใจคืออยากจะถามของตัวเองว่า
อันนี้กรอกไปหลายรอบแล้วค่ะทำไมมันยังขึ้นแบบนี้
อันนี้กรอกแบบนี้แปลว่าอะไรคะกรอกแบบนี้แปลว่าจะได้ไหม
หรือสุดท้ายจะปฏิเสธคือคู่สายเนี่ยมันไม่ได้เพิ่มขึ้นจากเดิมใช่ไหมคะ

ครับยังไม่ได้เพิ่มครับเพราะตอนนี้ผมคิดว่า

ถ้าเกิดเราคัดกรองคนได้สิบล้านหกแสนคนแล้วเนี่ยนะครับ
ผมว่าเรามาได้เกินครึ่งทางแล้วครับ

แปดล้านคนครึ่งหนึ่งออกไปแล้ว
ผมว่าก็คือส่วนใหญ่นะครับ

อันนี้ผมผมขออนุญาตเรียนอย่างนี้ได้ไหมครับ

เดี๋ยวคุณจอมขวัญก็จะต้องถามผมอีกว่าเขาจะได้กี่เดือน

ใช่ไหมครับคนที่จะได้ในเดือนพฤษภานะครับ
ท่านจะได้สองเดือนเลยนะครับหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
ของเดือนเมษาหรือพฤษภานะครับสองล้านหกแสนคน
ก็จะเป็นกลุ่มแรกที่ได้ทั้งสองเดือนนะครับ

ก็คือท่านท่านได้ช้าแต่ว่าท่านยังได้นะครับ
แต่ว่าเราก็พยายามจะทำคือปัญหาที่ที่เกิดขึ้นระหว่างทางเนี่ยครับ
ก็พยายามจะแก้ให้อย่างที่ว่าไปยกเลิกการลงทะเบียนโดยไม่ตั้งใจ
อย่างนี้นะครับก็ต้องก็ต้องไปพัฒนาระบบหลังบ้านขึ้นมาให้รองรับ

การทบทวนสิทธิ์การ ขอยกเลิกการทบทวนสิทธิ์อย่างเงี้ยครับ
ก็มีมีสิ่งที่เราต้องต้องทำตลอดเวลาครับ
วิธีวิธีการแบ่งโอนเงินเข้าค่ะที่ผอบอกเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
มีคนถามเหมือนกันว่าสมมุติว่าเดือนเมษาเนี่ยนะคะ
วันที่เท่าไหร่แปลว่าเดือนถัดไปจะได้ตรงกับวันที่เดิมของเมษาไหมคะ
ถูกต้องครับแล้วถ้าเกิดบังเอิญว่าวันนั้นเป็นตรงกับวันเสาร์อาทิตย์ก็จะขยับไปเป็นวันจันทร์นะครับ
ซึ่งถ้าสมมุติใครนะคะที่ได้สิทธิ์แต่ว่าไปได้ในในในวันที่ขึ้นเป็นของพฤษภาแล้วเนี่ย
พฤษภาจะได้เป็นหมื่นเลยถูกไหมคะ
ถูกครับถ้าเกิดเมษาเนี่ยผ่านผ่านเดือนเมษาไปแล้วใช่ไหมครับ
ท่านได้รอบต้นเดือนพฤษภาวันที่สามวันที่วันที่ห้าสมมติอย่างเงี้ยนะครับ

เพราะฉะนั้นเนี่ยคือคุณผู้ชมคะเรียนสรุปจากที่ผอบอกนะคะ
ก็คือว่า เราอาจจะนับหรือไม่นับก็ได้นะคะว่าเราได้กี่ครั้งกี่รอบ
แต่ว่าเงินเนี่ยจนถึงสุดท้ายนะคะสุดท้ายที่มิถุนายนเนี่ยถ้าได้นะคะ
จะได้ครบหมื่นห้าแน่แต่ว่าบางคนอย่างที่ผอบอกคือบางคนไปเริ่มที่พฤษภา
เพราะฉะนั้นพฤษภาเนี่ยจะได้ก้อนแรกแบบบวกก้อนสองไปเลยนะคะ
เพราะสุดท้ายแล้วจะต้องโอนจบภายในมิถุนายนเท่านั้นถูกไหมคะ
ถูกต้องครับภายในสิ้นสุดมิถุนายนได้ครบ หมื่นห้าพัน บาทครับ